สนับสนุนโดย Beauty James Beauty Heritage Craftsmanship
แคร์ทุกชีวิต สี ที โอ เอ Organic Care

พ่อหนุ่มกังนำ

ไม่เจอพี่นานมากเลยธรรมดาแบบหันไปเลยเจอน้องมิ้น
อุ๊ย ฉันก็ชื่อมิ้นค่ะ

บอกเขาไว้ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องแรกก่อนนะคุณผู้ชมครับ
ตำรวจจับเรียบร้อยแต่จริงๆจะจับได้หรือเปล่าเพราะว่า
ก็น่าจะให้เขาจับได้นะคือตัวพ่อของรายเดอร์คนนี้นะฮะ
ถูกเขานำตัวลูกชายเขาเองเนี่ยไปมอบตัว นะครับ ไปมอบตัว
แต่ว่าด้วยความที่ตำรวจเองเขาออกหมายจับอยู่แล้วนะฮะ
เพราะมี ข้อหาเนี่ย เป็นเจตนาฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนด้วย เนี่ยนะครับ
คือนี่เป็นเหตุการณ์ของวันที่เจ็ดนะครับก็คือรายเดอร์คนนี้เนี่ยนะครับ
ไปรออาหารแล้วก็บอกว่าให้ทางร้านเนี่ยเดินไปส่ง
แต่ทางร้านเขายืนยันว่าเขาไปส่งให้ไม่ได้นะครับ
เพราะพนักงานในร้านเนี่ยมันไม่มี ทางไรเดอร์ก็ไม่พอใจบอกว่าเขาปวดขา นะครับ
คือหลังจากนั้นเนี่ยรายเดอร์ก็เดินเข้ามาครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มาโวยวาย นะฮะ
มีการขู่อาฆาตบอกขู่จะฆ่า เนี่ยฮะ เสร็จปุ๊บปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย
รายเดอร์ก็ ออกไปก็ไปทะเลาะข้างนอกอีกสักระยะหนึ่งนะครับ
แต่กล้องเนี่ยมันจับเอาไว้ได้แค่นี้ในภาพจับไว้ได้แค่นี้ นะฮะ
เสร็จก็ขู่ฆ่าบอกเนี่ยถ้าเกิดว่ามึงเอาเรื่องกูเนี่ยส่งไปต้นสังกัดเนี่ยกูจะกลับมาฆ่ามึง

เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยนะครับทางฝั่งของฝ่ายหญิง
ก็ผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าของร้านเนี่ยชื่อว่าคุณเมย์กับคุณพีม นะฮะ
เขาก็เอาเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับไปลงบันทึกประจำวัน
จริงเขาไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีนั่นแหละนะฮะที่ทางสอนอตลิ่งชัน
แต่ปรากฏว่าในวันนั้นเองเนี่ยนะฮะอ่าเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ยังเพิ่งนะ
เดี๋ยวเล่าเป็นเหตุการณ์เป็นลำดับเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ มันจะได้มันจะได้นั่นนะฮะ
เดี๋ยวนะน้ำแป๊บนึงนะน้ำขอหยุดอะเหตุการณ์เมื่อกี้เนี้ยคือวันที่เจ็ด
ปรากฏว่าตำรวจบอกว่าหลักฐานคือแค่ภาพกล้องวงจรปิดแล้วก็มือมายืนแบบทะเลาะกันแบบนี้นะฮะ
แล้วก็เป็นคำพูดที่มาหลอกว่าเออเขาขู่จะฆ่าเนี่ย
เขาบอกว่าเขายังรับแจ้งไม่ได้ เพราะว่ามันต้องมีหลักฐานอย่างอื่นให้มันมากกว่านี้หน่อย อืมค่ะ
เขาว่าแบบนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ตำรวจก็บอกว่า
แต่พี่เชื่อว่ามันคงไม่กล้ากลับมาแล้วอืมอ่าทางนี้เขาบอกเขากลัว
คือเราจะให้ทำยังไงถ้าลงบันทึกประจำวันเฉยๆแล้วมันกลับมาอีก
ตำรวจไม่กลับมาแล้ว หลังจากนั้นเขาก็กลับไปปรึกษาที่คอนโดเพราะเขาเปิดร้านขายของอยู่ที่คอนโด
อ่าคอนโดทางนิติคอนโดก็บอกว่าพี่ว่าเขาไม่กลับมาแล้วล่ะ
รอปภก็บอกว่าไม่กลับมาแล้ว ทางฝั่งของผู้หญิงเขาก็เลยบอกบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะ อืม
นิติช่วยดูหน่อยแล้วก็มีการกำชับกับทางฝั่งของ รอปภที่คอนโด
บอกว่ายังไงซะช่วยดูรถมอเตอร์ไซคันนี้เอาไว้หน่อย อย่าให้เข้ามาอีก
ถ้าเกิดว่าเข้ามาจอดหรือว่ารายเดอร์คนนี้จะเดินเข้ามาอีกอย่าให้เข้ามาเด็ดขาดนะ
เพราะมันมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นแล้วแล้วตำรวจเนี่ยก็คือให้ลงบันทึกประจำวันเฉย
เขาก็กลัวแหละเนาะ จ้ะ เขาก็กลัว ทางรปภกับทางนิติก็บอกอ่าได้เดี๋ยวจะดูให้
อีกวันหนึ่งมันมาแล้วเดินเข้ามาเลยแล้วมี รปภเดินตามเข้ามาอีกด้วยนะฮะ
อะก็เป็นภาพนี้นะฮะวันที่แปดเราลองดู อะก็เป็นภาพนี้
คือภาพนี้นะครับก็คือ รายเดอร์นายนี้เนี่ยก็โมโหนะฮะ
ก็ตามตามมาเพื่อจะเอาคืนเนี่ยนะครับ เนี่ยครับก็หลังจากที่นั้นก็ชื่อจตุพร นะ
เดินเข้าไปในร้านนะเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นไหมฮะถือมีดมาแล้วผลักเข้าชิดกำแพงแล้วเอามีดจะแทง
ปรากฏคุณพีมก็คือเป็นแฟนเนี่ยเขามาล็อกแขนไว้แล้วก็จะเข้าไปแทงอีกก็ล็อกไว้อีก
คราวนี้ก็โดน นี่นะแล้ว พยายามไปปาดคอเขานะครับแต่เขาสะบัดคอหนีแล้วเลยไปโดนหน้าเขา
อันนี้ เสื้อสีดำเนี่ยที่มาดึงไว้เนี่ยคือเป็นพ่อครัว เป็นพ่อครัว นี่ ทางฝั่ง ของ คุณเมย์ก็กระโดดแล้ววิ่งหนีนะครับว้าย ออกไปแล้ว
จริงเนี่ยมันมีภาพช็อตต่อเนื่องนะ จะเห็นเลยว่าทางฝั่งของเมย์เนี่ย วิ่งหนีไปแล้วนะไอ้นี่ก็วิ่งตามไป
พอวิ่งตามไปเสร็จปุ๊บมันก็ทำเป็นเดินแล้วก็แยกออกไป อืม เออ เนี่ย
คือคือหลังจากนั้นเนี่ย คุณเมย์เขาก็ไปรักษาตัวนะฮะไปกับทางแฟนหนุ่มที่ชื่อพีมเนี่ย ไปรักษาตัวในวันนั้นเลยนะเพราะพีมเองเนี่ยตัวแฟนเนี่ยนิ้วเนี่ยเกือบขาด ค่ะ
โอ้โหคือเข้าไปถึงเห็นกระดูกข้างในเลยนะฮะสามนิ้วก็ไปรักษาตัวส่วนตัวคุณเมย์เองเนี่ยก็ด้วยการที่แบบโดนผลักแล้วไปกระแทกอะไรสักอย่างหนึ่งตอนที่ชุนละมุนเนี่ยเธอมีเลือดออกทางช่องคลอดแล้วขาเนี่ยก็เหมือนกับเอ็นอักเสบไปเลยก็คือต้องต้องเข้าเฝือกไว้แล้วในวันนี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับทั้งสองคนก็ปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิด
กิดขึ้นคือบอกว่าหลังจากที่เขารักษาตัวแล้วเขากลับไปที่สอนออีกทีนึง พอกลับไปที่สอนอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปเจอ ร้อยเวรอีกคนนึงซึ่งไม่ใช่คนที่เขาไปไปไปแจ้ง นึกออกไหมฮะ คือวันที่เจ็ดน่ะเขาไปแจ้งกับร้อยเวรคนนี้ ลงบันทึกประจำวันแบบนี้ ร้อยเวรคนนั้นบอกว่ายังดำเนินคดีไม่ได้หรอกเพราะว่าหลักฐานมันยังไม่เพียงพอเออมีแค่กล้องวอืม คนแรก อืมค่ะ อือฮึ ค่ะ งจรปิดไอ้ที่ไปยืนโวยวายโวยวายในวันที่เจ็ดกับคำพูดที่บอกว่าจะถูกขู่ฆ่า

ที่ผมไม่รู้เรื่องของระบบการแจ้งความแล้วผมไม่รู้นะ แต่ผมด้วยผมว่าแบบมัน ฟังแล้วมันแบบเฮ้ยมันแปลกๆอะเพราะอะไรว่าถ้าวันนั้นตำรวจเนี่ยไม่ได้รับแจ้งความ ให้ดำเนินคดีนะ แล้วถ้าเกิดไอ้คนเนี้ยจตุพรเนี่ยมันกลับมาอีกทีแล้วมันแทงสองคนนี้ตาย สิ่งที่ตามมาคืออะไรกระเช้าดอกไม้แล้วบอกออกขอโทษครับ หรือส่งพวงหรีดแล้วบอกขอโทษครอืมค่ะ ค่ะ อืมับ มันมันเพียงพอเหรอ ถูกไหมฮะ แค่ ที่ว่า เขาไปแจ้งความไว้กับ นั่นน่ะสิเนาะมันต้องป้องกันเหตุ ก่อน
ไม่ได้ว่าตำรวจไม่ได้อะไรนะแต่ว่า เรื่องบางเรื่องอะ
ผมว่ามันมันไม่ใช่อะ แล้วนี่ยังถือว่าโชคดีนะ
ที่คนร้ายมันไม่ได้กลับไปในคืนวันที่แปดแล้วไปแทงเขาตาย
หลังจากที่เขารักษาตัวแล้ว ถ้าเกิดแค้นฝังหุ่นมาดักรอ
ใช่ไง อืมบางทีอย่างนี้ไม่ได้แค้นนะ
บางทีเขาเป็นคนอารมณ์แบบมันผิดปกติอารมณ์รุนแรงอย่างนี้เน
เออคือคืออันนี้คือผมแค่ ตั้งคำถามแล้วตั้งข้อสังเกตนะครับ
คือตำรวจอย่าว่าผมนะผมแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันเป็นอย่างนั้นเหรอ

ถ้าผมไปแจ้งกับตำรวจคนนี้ชีวิตนี้ผมจะไปแจ้งกับคนอื่นไม่ได้อีก
กูต้องแจ้งกับคนนี้ที่กูไปแจ้งมาแล้วเนี่ยในคดีเดียวกันเนี่ย
ถ้าเขาลาพักร้อนไปห้าวันก็ ก็ต้องรออีกห้าวันอย่างนั้นเหรอ
เนอะแล้วไงอะ เออเอองั้นเหรอแม่
ใครรู้ระบบบ้างเป็นยังไง ก็จริงๆเนี่ยเขาต้องรับ
ผมบอกเลยข้อเท็จจริงคือเขาต้องรับ ผมว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วคุณต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบด้วย ค่ะ
ผมบอกให้ทำอย่างงี้ไม่ได้ มันเสียหายมันเสียหายวงการตำรวจอะ อืม
พูดจริงๆ ประชาชนก็ไม่ก็รู้สึก อย่าต้องให้แบบว่าทางท่านผบตรออกมามาบอกว่า
นิ้วไหนร้ายเราต้องตัดทิ้ง ถูกไหมฮะท่านผบบอกตอนเนี้ย
จะเป็นโดเรมอนแล้วคือไม่มีนิ้วแล้ว ใช่ มันร้ายไปหมดแล้ว
เนื้อร้ายกินหมดแล้ว เออโดเรมอนไม่มีนิ้วเนาะ ก็นี่อยู่อย่างนี้แล้วไงนี่
อยู่อย่างนี้แล้ว คือคือทำอะไรมันต้องชัดเจนอะแล้วสงสารประชาชนอะ
ผมไม่ได้ไปไปตำรวจที่ดีก็มีนะผมบอกตำรวจที่ดีจริงก็
มีผมก็รู้จักเยอะ เออแต่ว่าไอ้การทำแบบนี้ผมว่ามัน ค่ะ
มันละเลยไม่ได้อะแล้วมันโอ้โหมันมีความเดือดร้อนเกิดขึ้นอะ
แล้วเขาร้องไห้ที่คุยกับผมเขาบอกว่าผมก็ไม่เข้าใจ
หนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไปแจ้งกับคนนี้
ที่ไม่ได้เป็นร้อยเวรที่รับเราไว้อะแล้วถึงไม่รับเรา
ต้องรอให้วันรุ่งขึ้นแล้ววันนั้นเขาก็อยู่อย่างหวัดภาวะว่า
ตำรวจก็ไม่รับแจ้งความถ้าเกิดคนนี้กลับมาอีกจะทำยังไง
เนาะ ใจเขาเนอะ เออ อ่าแต่สุดท้าย ก็เอ่อพอมันเป็นข่าว
เป็นประเด็นขึ้นมาเสร็จปุ๊บคลิปมันถูกเผยแพร่ออกไป
เพราะฝ่ายหญิงเขาเอาไปลงนะฮะทางฝั่งของพ่อของอ่า
ไปมอบตัวแต่พอไปมอบตัวเนี่ยเขามีหมายจับออกมาอยู่แล้ว
เพราะว่ามันมีข่าวออกมาปุ๊บตำรวจตั้งข้อนั้นเลยตั้งข้อเก่าหาไว้เลย
เนี่ยนะฮะก็คือหลังจากนั้นเนี่ยก็แจ้งข้อกล่าวหานะครับ
ส่วนตัวพ่อเองเนี่ยคือยืนยันนะครับบอกว่าลูกชายตัวเองเนี่ย
มีอาการทางจิตด้วยเพราะเสพยาเสพติดเกินขนาดไปเหมือนกัน
เคยพาไปบำบัดแล้วไปรักษาแล้วแต่ก็ไม่หายนะครับ
สุดท้ายพ่อบอกว่าแต่ยังไงก็ตามแต่เรื่องนี้ผมไม่ประกัน
คืออยากให้ลูกติดคุกเพราะถ้าลูกออกมาลูกก็ไปเสพยาอีก
อยู่ในคุกไม่มีโอกาสเสพยาอันนี้คือสิ่งที่พ่อบอกมา
ไปฟังเสียงคุณพ่อก่อนไหมฮะ
ปัญหาตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ผมแวะเข้ามาตรงนี้เลย
ความผิดถูกปล่อยออกมาหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยในช่วงนี้นะฮะ
กระทรวงกระทรวงกระทรวงยุติธรรมนะครับ
ก็จะมีการเอ่อเอาเข้าสู่บัญชีของการคุ้มครองสิทธิ์
นะครับก็จะมีเหมือนแบบคุ้มครองพยาน
เชื่อว่าน่าจะไม่มีเพราะว่าน่าจะถูกจับแล้วติดคุกเลย
ไม่มีใครประกัน เนี่ยนะฮะ อืม เพราะเอาไม่อยู่
แต่ทีนี้หลังจากนั้นมันก็มีประเด็นเพิ่มมาอีกนิดนึงก็คือว่า

ถูกไหมจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเขาเพิ่งประกาศนิติของคอนโดเนี่ยเขาเพิ่งประกาศเมื่อวานนี้

ก็คือสามจุดอย่างนี้อันนี้คือด้านหน้าถูกไหมฮะอันนี้เป็นตัวคอนโดร้านอยู่ข้างหลังคอนโด
มอเตอร์ไซค์ที่มาเอาของเนี่ยจอดได้แค่ข้างหน้านี้แต่ตัวคนน่ะต้องเดินอ้อมคอนโดเข้าไปแล้วไปเอาของ แล้วถึงจะออกมาแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วออกไป อ่า อืม
แต่ปัจจุบันนี้คือห้ามทั้งมอเตอร์ไซค์ห้ามทั้งคนที่จะเดินเข้ามาในคอนโดเนี่ยเอามาส่งหรือเข้ามาเอาอาหารแล้ว คนที่ต้องเดินออกไปนี่เพิ่งออกเมื่อวานนี้ อืม
ก็คือมาตรการโควิด ถูกไหมคะ กัน ไปเลย อืม ใช่ คือคือไอ้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นคือทางฝั่งของเจ้าของร้านอะเขาก็ถูกว่าเหมือนกันว่าทำไมคุณไม่เอาของไปให้เขาล่ะทำไมคุณไม่ ปล่อยเออไปเข้ามาทำไมแต่จริงๆแล้วเนี่ยร้านเขามีอยู่แค่สองสามคนเอง แล้วลูกค้ามันก็หลายคนน่ะเขาก็ต้องทำอาหารกันอะไรเงี้ยส่วนใหญ่นโยบายของเขาคือรู้กันอยู่แล้วว่าถ้าจะไปเอาของเนี่ยคือคุณน่ะต้องเดินเข้าปล่อยให้เขาเข้ามาครับ อืม มารับของนะ เราไม่มีนโยบายในการที่จะเอาเดินออกไปส่งให้คุณ อะไรแบบนี้แต่คนนี้เขา ค่ะ อืมอืม
ขอโทษครอบครัวเขา อย่างเงี้ยแต่ว่าขอโทษมันก็แค่ขอโทษไงแต่ในครอบครัวเขาสูญเสียลูกเขา
สูญเสียแบบสามีเขาสูญเสียพ่อของลูกแม่ของลูกต่าง
นามันไปกันไกลอะนะฮะอันนี้คือไม่ได้ว่าตำรวจทั้ง
ประเทศนะ แค่เฉพาะบุคคลเท่านั้นเองอันไหนที่มันแบบ ค่ะ
จำเป็นต้องทำก็ทำหน่อยแล้วกันตำรวจที่ดีก็มีนะครับ
ตำรวจไม่ดี ก็เยอะนะอะไปเคารพธงชาติก่อนนะครับ

ขึ้นก็คือจะบอกว่าตอนเนี้ย มันฮะ เข้าแล้วใช่ไหม
โอเคไม่คือมีตอนนี้มันมีมีมีคนที่ส่งมาเนี่ย
บอกว่าจริงจริงแล้วเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยโดนแบบนี้กันเยอะอืม
คือไปแจ้งความกับตำรวจคนนี้เป็นที่เป็นเป็นร้อยเวร
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยไม่มาพอเขากลับไปอีกทีอะ
ไปแจ้งกับคนอื่นเขาไม่รับคือต้องมาเจอกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเป็นระบบแบบนี้หรือเปล่านะ
เออผมไม่รู้แต่ผมว่า ถ้าเป็นระบบแบบนี้เนี่ย
มันก็ลำบากนะอืมถูกไหมพี่เรื่องมันหนักอะ
เนี่ยเข้าไปดูดิที่แบบแฮชแท็กถึงข่าวใส่ไข่เนี่ย
เยอะมากเลยนะเออแบบบางคนก็โดนแบบนี้เหมือนกัน
ก็บอกว่าขึ้นไปแจ้งความโดนแฟนทำร้ายร่างกายหรือสักอย่าง
แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจคนนี้ ลงบันทึกประจำวันไว้
แล้วโดนข่มขู่ตลอดเวลาพอไปอีกทีนึงปรากฏว่า
ไม่อยู่ อืม ไม่รับ เออไม่อยู่ก็เลยไม่รับ
ต้องให้มาแจ้งกับคนเดิม อะไรแบบเนี้ย แต่อันเนี้ย อืม อืม อืม
เราเราเราเราพอเข้าใจได้ว่าอาจจะถูกข่มขู่ต่อเนื่อง
แต่อันนี้ก็ถูกทำร้ายร่างกายเลย อืม มันตอนนั้นก็ต้องต้องแจ้งวันนั้น
อันนี้มันเหตุอุกอาจมากแล้วให้ดูคลิปไม่ดูด้วย
เราต้องการที่พึ่งอะเนอะเออไม่ดูคลิป ไม่ดูคลิปด้วยอะ
อันนี้ไม่ยอมดูคลิปด้วยแล้วบอกไม่เอาเลยปฏิเสธเลย
บอกพรุ่งนี้ค่อยมาแจ้งกับคนเดิมที่คุณเคยมาลงบันทึกประจำวันไว้
ถ้าเกิดเขาเขาตาย เออ ถ้าเกิดหนักกว่านี้ เอออันนี้อยากรู้เหมือนกันนะ
มันยังไงเนี่ยอืมอะโอเคคุณพระดำเชิญครับเจ๊กั้งนะ
หลายคนก็ติดตามเรื่องเจ๊กั้งกันอยู่เนี่ยนะฮะนายจีรวัตรเล่าสุวรรณ
หรือฟ้าเนี่ยอายุยี่สิบเก้าปีที่โดนทำร้ายจนแบบโอ้โหตอนนี้เป็นข่าว
ทุกสำนักจริงจริงค่ะทุกสำนักติดตามกันเลยโดยเจ๊กั้งแล้วก็อีกคนนึงคืออ้วน
นี่คือใครอย่างคุณหนุ่มเขาบอกตลอดว่าอ้วนเนี่ยคือสมุนมือขวาของเจ๊กั้งเนี่ย
เรียกได้ว่าทารุณกรรมเลยแหละฮะทำร้ายร่างกายจนแบบว่าบาดเจ็บสาหัสเลย
ข่าวนำเสนอไปประมาณสักสามวันที่ผ่านมาล่าสุดทนายเกิดผลแก้วเกิดฮะ
ก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าในการประชุมสหวิชาชีพเพื่อคัดกรองและลงมติ
โดยมีตัวแทนสำนักงานอายการจังหวัดสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
กระทรวงแรงงานแล้วก็มีพนักงานสอบสวนผู้เสียหายฮะและทนายความร่วมกันประชุม
โดยในที่ประชุมมีมติว่าการกระทำของนายจ้างโหดเข้าข่ายบังคับใช้แรงงาน
เป็นความผิดตามพระราชมัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์
ซึ่งพนักงานสอบสวนจะรวบรวมหลักฐานแล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมนอกเหนือจากข้อหาทำร้ายผู้อื่น
ได้รับอันตรายสาหัสเนี่ยในส่วนนี้เขาบอกว่าผมก็คือทางทนายเกิดผลเนี่ย
จะเป็นทนายให้กับน้องฟ้าครับเข้าร่วมเป็นโจทย์กับพนักงานอายการ
เรียกค่าสินไหมทดแทนที่เลวร้ายกว่านั้นคือ
ผู้หญิงคนนี้จิตใจเฮี่ยมโหดเกินมนุษย์
วางแผนให้น้องฟ้าจดทะเบียนประกอบกิจการแทนตนเอง
แล้วก็ให้น้องฟ้าเนี่ยเปิดบัญชีกระแสรายวันด้วย
พร้อมเซ็นเช็คไว้ล่วงหน้าหลายแผ่นเลย
ซึ่งถ้าหากเช็คที่เซ็นไว้เนี่ยถูกธนาคารปฏิเสธการจ่าย
หรือเอาภาษาชาวบ้านคือเช็คเด้งปุ๊บ
น้องฟ้าก็จะถูกดำเนินคดี อาญาอีก โดนค่ะ

ตามพรบเช็คนะฮะผู้หญิงคนนี้
วางแผนให้น้องฟ้าเนี่ยต้องรับผิดทางอาญาแทนตนมาโดยตลอด
โดยเจ๊กั้งก็ให้สัมภาษณ์ว่าอยากขอโทษ

ในไทยรัฐนิวโชว์แล้วว่าอยากขอโทษจากใจจริง
ให้กราบก็ยอมอโหสิกรรมซึ่งกันและกันไม่จองเวร
พี่ก็ไม่เคยทิ้งเขามาสิบห้าปี
ไม่เคยทิ้งรักผูกพันกับเขา

บอกโอ้โหคนรักกันเขาทำกันอย่างนี้เหรอ
ถึงขนาดยิ่งไปสืบทนายเขาไปสืบปุ๊บ
ไปเจอว่าเฮ้ยมีการให้เซ็นเช็คล่วงหน้า
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเช็คเหล่านั้นเอาไปจ่าย

น้องก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอีก

อยากให้เจ๊ประกันตัว ขอโทษค่ะค่ะพร้อมที่จะเยียวยาทุกประการค่ะ หนูอะถามฟ้าว่าฟ้าที่โดน ตีจูอะโทษทีนะพี่ เขาบอกว่าที่แข็งเพราะเขาปวดฉี่ ค่ะ
ต้องน้องต้องอยู่ในเหตุการณ์ค่ะ อยากขอโทษใช่ไหม ขอโทษค่ะ ขอโทษจริงๆ
อาวุธ ฝากฝากผ่านไปเลยไหม เจ๊ เจ๊ อยากขอโทษ จริงขอโทษจริงๆจากใจจริง ค่ะ ให้กราบขอขมาก็ยอมค่ะโอเคค่ะ จะกลับไปแก้แค้นไหมยังไง ก็ไม่แก้แค้นเนาะ ไม่เคยคิดจะทำอะไรเขาค่ะ ไม่ เคยคิด อโหสิกรรมซึ่งกันและกันค่ะไม่จองเวรซึ่งกันพี่ก็ไม่เคยทิ้งเขาเลยสิบห้าปีมาไม่เคยทิ้งเขาเลย รักสิค่ะผูกพันกับเขา แต่เขากับ พี่ต่าง กัน รักไหม ครับ โอเคขออนุญาตนะครับ พี่ครับขออนุญาต พี่อ้วนเจ๊บังคับพี่เปล่า นี่กลัวซัดทอดหรือเปล่า ทำไม ไม่ไม่ไม่ ไม่กลัวครับผม
พี่ทำเขาอะ ด้วยความโมโหและทรัพย์สินผมเสียหายฝากขอโทษผู้เสียหายด้วยแล้วกันครับผม นั่น นั่นคืออ้วน
ใช่ไหมที่ไปตีเขาด้วย เนอะ คือไปตีเขาด้วยนะ เหลือไอได้ไหม

กับอโหสิกรรมคือเขาบอกว่าอันนี้มันเจตนา

เจ๊กั้งหมดเลยอะเพราะฉะนั้นมันก็
ตนาจริงก็ไม่ดีแล้วแล้วจะมาอโหสิกรรมอะไร
กับน้องเขา เนาะ เขาบอกให้กราบเนี่ยก็ยอมไปฟัง อืม
เสียงของทนายเกิดผลกันสักนิดนึงฮะ ก็คงจะช่วย
กันจนถึงที่สุดนะครับ ก็คงต้อง ดูว่าจะช่วยอะไร
ได้บ้างครับอาจจะต้อง ไม่แน่ใจว่าทางราชการจะ
สนับสนุนหรือช่วยเหลือส่วนไหนบ้างเพราะว่าตอนนี้ อย่างน้อย
ไปตรวจสุขภาพจิตด้วยนะครับประกอบสำนวน
ถ้ามันจะต้องรักษาต่อเนื่องก็ต้องว่ากันอีกทีนึง
ค่าใช้จ่ายทุกอย่างนอกจากทางราชการผมว่าคนที่ทำร้ายน้องเนี่ย
ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ ถ้าจะต้องยึดทรัพย์สิน

ยึดหมาขายทอดตลาดก็ต้องต้องทำแล้วก็ต้องมารักษาน้องให้ได้
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับมันมีประเด็นคลิปคลิปหนึ่งหลุดออกมา
นะฮะเป็นคลิปของชายคนหนึ่งเนี่ยกำลังดูแลหมาอยู่ นะครับ
แล้วก็เหมือนกับมีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ตะโกนเข้าไปเหมือนประมาณว่าแบบเป็นขี้ข้าก็ต้องดูแล
เนี่ยครับโอ้โหกี่ตัว โอ้เยอะจริง
ก็ใช่ บอกเขาต้องพาหมาวิ่งเล่น มันมีมันมีบาง
มันมีไม่ใช่คลิปนี้มีมีอีกคลิปก็มีนะ
เขาเปิดฟาร์มหมาเหรอเธอ ไม่รู้เหมือนกัน
เยอะเนอะ ไซบีเรียน อ๋อมีสองคลิปเนี่ย แค่อาบมาอาบน้ำหมา
เดี๋ยวก็ตายแล้วเนอะ สามสิบตัว แต่ดูดูน้องเขาตั้งใจทำเนอะ
ดูรักจ้ะ ไม่ถ้าไม่ทำก็ต้องกินขี้หมาไง ต้องกินฉี่หมาไง
ไม่ถ้าเก็บไม่หมด ถ้าไม่ใช่ไม่ทำถ้าเก็บไม่หมด ถ้าเก็บไม่หมดอะ
โอ้โห ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย จริงๆมันมีอีกคลิปหนึ่งที่ได้ยินเลยว่า
เป็นขี้ฆ่าก็ต้องอะไรอย่างเงี้มันมีอีกคลิปหนึ่งนะลองลองไปหาดู
มันจะมีอืม ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ
คือตอนนี้ฝากบอกคุณผู้ชมนะ คือทางฟ้ากับพี่ชายยังไม่มีการเปิดบัญชี
รับบริจาคนะครับ คือตอนนี้ผมได้ยินมาว่ามันเริ่มมีแล้วอืมอืมอืม
เริ่มมีคนไปบอกว่าเปิดรับบริจาคเป็นบัญชียังไม่มีนะฮะตอนนี้ยังไม่มีใดๆ
ทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมยังผมก็ ให้ทีมคุยอยู่ตลอด
นะครับเพราะตอนเรื่องนี้คือเขามาร้องก็เลย
อันนี้ต้องระวังนะฮะถ้าเกิดว่าใครก็ตามแต่ได้ยินว่า
เขามีบัญชีที่โอนให้ฟ้านี่ไม่ใช่นะฮะ ยังไม่มียังไม่มี ยังไม่มี
ยังไม่มีนะครับ เออถ้ามีเดี๋ยวจะ ถ้ามีเดี๋ยวเราอัปเดตแจ้ง
เดี๋ยวจะบอกไปเองเพราะตอนนี้แบบ ไม่ไม่อยากให้คือก็คุยกับพี่เขา
พี่เขาก็มาปรึกษาเหมือนกันว่าว่าจะยังไงดีเพราะมีคนมาถามเยอะ
อะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอกว่าให้รอดูเวลาสักนิดหนึ่งก่อนว่ามันยังไง
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมกลัวประเด็นที่ว่าตัวตัวจรเอง
อาจจะไปโดนประเด็นที่ว่าเหมือนแบบ เอาน้องมาขายรับเงินบริจาค
หรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันก็จะมีอะไรแบบนั้นอะนึกออกไหมฮะ
คือมันมันมีสองมุมอยู่แล้วแต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขายังไม่ได้
เดือดร้อนเดี๋ยวเดือดร้อนเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวจะมาบอก เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะ นะ
ไปบอกข่าวเรื่อยๆแล้วกันเรื่องนี้ หนูเต็มใจดูแลให้เขาอยู่แล้ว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
ที่เขาช่วยเหลือกันอะไม่ไม่ใช่แค่ทางผมนะคือทุกสื่อก็ช่วยเหลือกัน
วันนี้เขาก็โทรมาคุยกับทีมงานผมเหมือนกันว่าเขาเหนื่อย อ่า
ว่าเขาเหนื่อยในการให้สัมภาษณ์ คุณจรนี่เหรอหรือว่าตัวน้องฟ้า
จรทั้งฟ้าเลยเขาก็คุยว่าเขาเหนื่อยในการให้สัมภาษณ์
เพราะว่าเขาแบบมีคนไปสัมภาษณ์เยอะอะไรอย่างเงี้ผมเข้าใจทั้งสองมุมนะ
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่าทีมงานเองเนี่ยก็บอกว่า
ถ้าสัมภาษณ์ก็บอกพี่เขาไปว่าเหนื่อยขอพักอะไรอย่างเงี้ยอืม
ทีมงานก็เลยบอกไว้แบบนี้ บางทีร่างกายสุขภาพเนาะแม่เนาะ
อะไรอย่างเงี้ถ้าเหนื่อยก็ขอพักอะไรอย่างเงี้ยคือสื่อเข้าใจ
พี่พี่สื่อเข้าใจหมดทุกคนคือแต่ว่าน้องอาจจะเกรงใจไง
แต่ถ้าน้องเหนื่อยน้องก็บอกได้อะไรอย่างเงี้ยพี่เชื่อว่าสื่อทุกคนเขาเข้าใจ
เออเขาเขาไม่ได้แบบอะไรหรอก ก็เลยบอกก็เลยทางทีมก็เลยบอกว่า ค่ะ
ถ้าเหนื่อยก็พักได้บอกพี่เขาบอกเขาได้ว่าเออถ้าเหนื่อยก็ขอพัก
อะไรอย่างเงี้ย อืม ค่ะ เออ มาค่ะ มาที่โควิดย้อนกลับมานิดนึงนะคะ
ตอนนี้ใครก็จะต้องฟังข่าวโควิดแหละเนาะว่าเพิ่มหรือลดนะคะ
ส่วนวันนี้เนี่ยนะคะก็มียอดเพิ่มมาอีก สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม รายนะคะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น ยี่สิบแปด รายค่ะ ทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ก็รายงานสถานการณ์นะคะในประเทศไทยพบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นนะคะ
สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ราย ยอดรวมผู้ป่วยยืนยันสะสมนะคะ สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดสิบแปด รายค่ะ
หายป่วยเพิ่มมาอีก เจ็ดพันแปดร้อยหกสิบสาม รายนะคะ แล้วก็มีผู้ป่วยเสียชีวิตเพิ่มมา ยี่สิบแปด ราย
รวมผู้เสียชีวิตสะสมทั้งสิ้นเลยนะคะ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง รายนะคะ
นายแพทย์วรเชษฐ์เตชรักษ์นะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่า
เตรียมปิดโรงพยาบาลสนามค่ะแล้วก็จะทำการส่งมอบนะคะ
คืนพื้นที่ให้กับสภาวะปกติเนี่ยประมาณวันที่สิบห้าธันวานี้นะคะ
หากสถานการณ์ผู้ติดเชื้อจังหวัดเพิ่มขึ้นไม่เกินนะคะไม่เกินร้อยรายต่อวันเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องปิดได้นะคะซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
โรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะคะเขาปิดการดูแลผู้ป่วยวิกฤตไปแล้วล่ะค่ะ
สำหรับผู้ป่วยที่เกิดอาการหนักสีแดงเนี่ยตอนนี้นะคะ
ก็คือมันไม่ได้เยอะขนาดต้องเพิ่มพื้นที่นะคะ
ขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมค่ะผู้ป่วยปานกลางหรือว่าสีเหลืองเนี่ย
ตอนนี้ก็ข่าวดีแล้วค่ะลดลงตามลำดับนะคะ
เหลือประมาณนะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ รายต่อวันนะคะ
แล้วก็คาดว่าสถานการณ์น่าจะกลับคืนสู่สภาวะปกติได้เร็วขึ้นนะคะ
แล้วก็เมื่อปิดโรงพยาบาลสนามของจังหวัดเชียงใหม่ก็เชื่อว่า
โรงพยาบาลหลักเนี่ยมีศักยภาพเพียงพอในการที่จะดูแลผู้ป่วยสีแดงสีเหลืองได้อย่างแน่นอนค่ะ
โรงพยาบาลเขาบอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดมีอะไรเนี่ยเขาก็จะมีการเสริมศักยภาพนะคะ
แล้วก็มีการเพิ่มเตียงเพื่อเตรียมพร้อมเอ่อ
ถ้าเกิดมีการมาเพิ่มแบบแบบเกินกับที่เขาได้ตั้งเอาไว้ว่าไม่น่าจะเกินเท่านี้นะคะ
แล้วก็ทั้งนี้เนี่ยยังมีผู้ป่วยสีแดงนะคะตอนนี้ณตอนนี้อยู่ประมาณแปดสิบคนนะคะ
ก็ยอมรับแล้วค่ะว่าตอนนี้นะคะจำนวนผู้ป่วยที่เป็นสีแดงเนี่ยคุณผู้ชมลดลงอย่างช้าๆนะคะ
แต่ละลายเนี่ยเพราะว่ามันต้องใช้เวลาเนาะสีแดงต้องใช้เวลารักษาตัวค่อนข้างนาน
แล้วก็ประเด็นสำคัญนะคะก็คือว่าการคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆเนี่ยนะคะ
ก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยเขาบอกว่าทำยังไงที่จะไม่มีการเพิ่มเตียงวิกฤตอีกแล้ว
ก็คือทำให้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยให้เหลือน้อยลงก็คือให้ความรู้
เน้นย้ำเรื่องกาดไม่ตกต่างๆเนี่ยนะคะเขาบอกว่าจะควบคุมให้วันหนึ่งเนี่ยไม่เกินสามร้อยรายต่อวันนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่มีความจำเป็นต้องเปิดโรงพยาบาลสนามนะคะ
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะเพราะว่าเวลามีโรงพยาบาลสนามเนี่ยมันเหมือนความรู้สึกคือเหมือนจะเอาไม่อยู่
แต่ถ้าอย่างนี้เนี่ยคุมได้นะคะก็คุมเต็มที่ไม่ให้มีผู้ป่วยวิกฤตเกินสามร้อย
เตียงว่าอย่างนี้เนาะค่ะจบค่ะดูแลตัวเอง
อืม เที่ยวเชียงใหม่เยอะคุณแม่เนี่ย ตอนนี้เหรอ แต่อากาศมันก็เริ่มไม่หนาวแล้วนะ ทั้งอีสานทั้งเชียงใหม่ก็ไม่ได้ ไปแล้วใช่ วันหยุด
สั่งการ อ่าลองไปดูเรื่องนี้หน่อยนะครับ เรื่องนี้คุณผู้ชมครับพันเอกภูมิพัฒน์บุญเรืองขาว
นะฮะท่านเป็นภูมิครับหน่วย เฉพาะกิจ กรมทหาร ราบที่ยี่สิบห้า กองกำลังเทพสตรีนะครับ โอ้ โห โอ้
รับแจ้งแล้วฮะจากทางสายข่าวในพื้นที่บอกว่ามีการขนแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมาย
โดยใช้เส้นทางสายรองนะฮะจากบ้านห้วยกลุ่ม นะครับที่หมู่ห้าตำบลละอุ่นเหนือที่ระนองนะครับ
ก็มุ่งหน้าข้ามจังหวัดเข้าพื้นที่ชั้นในบ้านในหุบหมู่สี่ตำบลเขาค่ายจังหวัดชุมพร
ก็เลยสั่งการครับให้ทางทหารกองร้อยรอสองห้าสองหนึ่งหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ยี่สิบห้า
ทำการซุ่มพลางแล้วก็สกัดรถยนต์ขนแรงงานต่างด้าวทันที
นะฮะนี่แหละคุณผู้ชมครับ

โอ้โหตายแล้วในรถคันหนึ่งอะนะ

คือปรากฏว่าหลังจากนั้นล่ะฮะ มีรถเป้าหมายผ่านมานะครับ
เจ้าหน้าที่ทหารก็เลยแสดงตัวเข้าทำการสกัดจับรถยนต์ขนแรงงานต่างชาติเนี่ยนะฮะ คนขับก็คือนายธงชัยหรือเอ
วิ่งหนีนะฮะหลบเข้าไปในความมืดครับตรวจสอบภายในรถยนต์ปรากฏว่าไปเจอชาวเมียนมาเนี่ยนะฮะ
นั่งแออัด ก็เลยเรียกให้ลงจากรถพบเป็นชายสิบหกหญิงอีกสี่ อืม
อายุ สิบแปดถึงสี่สิบห้า ปีทั้งหมด ยี่สิบ คนนะฮะมาจากรถคันนี้คุณผู้ชมดูเนี่ย เยอะมาก
มากันยังไงเนี่ย ยี่สิบยี่สิบกว่าคนเหรอ รถคุณ นึกถึงนะ เนี่ยครับ
จะเมื่อยแค่ไหนเนอะ ไปสอบสวนเบื้องต้นนะครับแรงงานชาวเมียนมาทั้งหมดนะฮะ
เดินทางมาจากเมืองย่างกุ้งเมืองยะไข่แล้วก็เมืองทวายเนี่ยนะฮะมาพักรวมตัวกันที่จังหวัดเกาะสองที่ประเทศเมียนมา
จนเมื่อเวลาประมาณสักตีสองครับก็นั่งเรือหางยาวจากเกาะสองนะฮะ
ล่องมาตามลำน้ำกระบุรีแนวชายแดนไทยเมียนมา หลังจากนั้นครับนั่งเรือมาสองชั่วโมงแล้วก็มาขึ้นที่ฝั่งไทย
ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอเมืองระนองนะฮะกับอำเภอละอุ่นที่จังหวัดระนอง
จากนั้นครับก็มีรถยนต์ที่ถูกจับกลุ่มมารับตัว เพื่อจะเดินทางต่อไปยังที่สุราษฎร์ธานีโดยเสียค่าใช้จ่าย
ให้กับกลุ่มในหน้าข้ามชาติเป็นเงินคนละ สองหมื่นห้าพัน บาท โอ้โห
โดยในกลุ่มขบวนการขนแรงงานข้ามชาติในเขตพื้นที่อำเภอละอุ่นนะฮะ
ก็จะมีนายเกลียงศักดิ์หรือว่าไข่ครับเป็นอดีตนายตำรวจที่ถูกออกจากราชการเนี่ย
เป็นหัวหน้าขบวนการใหญ่ แต่ สามารถขับรถหลบหนีการจับกุมไปได้นะครับโทรศัพท์เครื่อง ต่างๆ นะครับได้มี
อืม ยัดกันมายี่สิบกว่าคนเหรอ ลองดูฮะ ยี่สิบคนครับ
เนี่ยนะฮะ คือน่าสงสารนะคน ปวดฉี่ทำไงเนอะ จ้า
จริงแต่แบบก็แต่ก็มันก็ไม่ได้แหละ คือ ดูสิฮะ มันไม่ได้
คือคือถ้าติดโควิดนี่ยุ่งเลยนะ ใช่ แล้วก็ยังไม่ได้ตรวจด้วย
ไม่ได้ตรวจด้วย ยังไม่รู้ว่าติดหรือเปล่าด้วย
เขาบอกตอนนี้สิ่งที่กลัวที่สุดคือตะเข็บชายแดนทั้งหลายนี่ไง ใช่
ว่ามันจะเข้ามาหรือเปล่าสำหรับโอมิคอนเนี่ยอืมเขาอืม
สีเขียวเตรียมต้อนรับแล้วริมโขงทั้งหลาย
เพราะฉะนั้นอีกหน่อยริมโขงจะเป็นที่ปลูกกัญชา หรือจะเป็นแบบว่ากัญชาริมโขงฮะ
ในวันนี้กินโขงคุณไตไตสุรีนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยก็เตรียมมีนโยบายส่งเสริมการปลูกพืชทางเลือก
เมื่อก่อนเราก็จะไปปลูกอะไรปลามปลูกยางอีกหน่อยแถวริมโขงจะไม่ใช่ยางกับปลามแล้ว
เป็นอะไรคะ กัญชาฮะก็จะมีการผลักดันกัญชาทางการแพทย์
โดยจากการทยอยปลดล็อกข้อกฎหมายส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาเนี่ย
เพื่อเป็นฐานสำคัญให้มีการต่อยอดทางเศรษฐกิจ
ขณะนี้ได้ขยายไปสู่การเชื่อมโยงกับภาคการท่องเที่ยวแล้วนะครับ
โดยสิบเอ็ดธันวาคมคือพรุ่งนี้กระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
จังหวัดแล้วก็หน่วยงานท้องถิ่นในจังหวัดนครพนมเนี่ย
ที่ถนนสวรรค์ชายโขงเนี่ยหมู่บ้านแปดชนเผ่าอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเนี่ย
ซึ่งเป็นต้นแบบการเชื่อมโยงระหว่างการเกษตรสาธารณสุขแล้วก็ภาคการท่องเที่ยวครับ

สมมุติแองจี้เธอจะไปปลูกเนี่ยเธอก็ต้องไปรวม รัฐวิสาหกิจ อย่างจับ วันนี้ คุณปลูกนะวันนี้คุณปลูกในบ้าน คุณเอาเอาไฟมาปลูกยังโดนจับอยู่นะ คุณจะต้องไปรวมเป็นรัฐวิสาหกิจ หนูมีที่แล้วหนูปลูกไว้เลยแม่ โอ้ ก็ริมโขงอะอะ ต้อง ขอเนาะอ่า
ชุมชนแล้วก็ไปแจ้งทางหน่วยงานว่าโอเคละเราจะมีการปลูกแค่นี้แค่นี้แค่นี้ไม่ใช่ปลูกปุ๊บแล้วเอาไปสูบ

ก็ต้องไปดูว่าเขาจะไปส่งที่ไหนที่จะผลิตยา
ซึ่งน้ำมันกัญชาที่แบบดำที่เราเคยเห็นขายกันในเน็ตอะ
มันไม่ได้ช่วยนะฮะกินไปก็อันตรายด้วย
มันจะต้องไปผ่านการสกัดแบบด้วยการเป็นหมอเนี่ย
จะต้องเป็นยังไงต่อไปในอนาคตอีกไม่เกินปีหน้า

คุณไม่มีบริษัทถามจริง ฉันเตรียมฉันศึกษามานานแล้ว
เขาศึกษาเขาศึกษา เพราะว่าตอนที่ย่าจะตายอะศึกษาตั้งแต่ย่าจะกำลังจะตายอะ
ก็เรียกหมอกัญชาจากอเมริกามาเฮ้ยทำยังไงจะเอาให้ย่าให้รอดอะไรอย่างเงี้ย

ซึ่งในที่สุดแล้ววันนี้คุณอนุทินชาญวิรากูลนะฮะรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ซึ่งภายในงานเนี่ยจะประกอบไปด้วยหลายกิจกรรมเช่นปล่อยรถตู้
เส้นทางการท่องเที่ยวสายกัญชานครพนม
แล้วก็การออกบูธนะฮะท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเนี่ย
จะมีบูธคลินิกกัญชาทางการแพทย์
อันนี้แหละอีกหน่อยทุกคนจะได้ยินเป็นเรื่องปกติเลย
แล้วก็จะให้ความรู้การปลูกแล้วก็แปรรูปกัญชาครับ
จะรวมทุกเรื่องราวที่เกี่ยวกับพืชกัญชา
ให้ผู้ที่สนใจมาศึกษาข้อมูลแล้วก็ได้เห็นว่า
กัญชาทางการแพทย์เนี่ยอย่างถูกกฎหมายเนี่ยเป็นยังไงก่อน
พรุ่งนี้อาจจะเป็นโมเดลที่แบบว่าชาวริมฝั่งโขง
อาจจะต้องดูกันหน่อยว่าเอาจังหวัดของเราในริมฝั่งโขงของเราเนี่ย
มันจะเริ่มเกี่ยวกับกัญชายังไง
แล้วก็เป็นโมเดลให้กับพื้นที่อื่นของประเทศในการพัฒนาต่อไป
เริ่มจากนครพนมก่อนนคร
เอาจริงแล้วมันเริ่มได้ตั้งแต่ตรงริมแม่น้ำสงคราม
เขาบอกเมื่อก่อนเนี้ยจุดที่ปลูกกัญชาดีที่สุดก็คือริมแม่น้ำศรีสงคราม
จนวันหนึ่งกัญชาถูกประกาศว่าเป็นยาเสพติดใช่ไหม

แต่ความจริงแล้วเนี่ยเมื่อก่อนสมัยก่อน
เมื่อก่อนนี้ที่แบบว่าอเมริกาเนี่ยเขาก็จะมาเอากัญชาเนี่ยแถวริมแม่น้ำสงคราม
เพราะฉะนั้นเนี่ยริมแม่น้ำสงครามเขาก็จะไล่ตั้งแต่สกลนครนครพนมบึงกาฬก็จะยาวมาอย่างนี้เลย
คุณรู้ขนาดนี้เลยนะ คุณศึกษามาแบบ ถ้าคุณแม่ศึกษาผู้ชายคนหนึ่งแบบนี้คุณแม่จะไม่โดน
อกนะ ฉันชอบศึกษาอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ไงมันก็จะดูว่าตรงเนี้ยไอ้ตรงแม่น้ำศรีสงครามด้วยความอุดมสมบูรณ์คือมันมาจากแม่น้ำโขงมัน
ของลูกโขงอะอืม ก็คือทรัพยากรคือปลูกแล้วมันจะออกมาเป็นออร์แกนิกนี่หรอคุณแม่
ก็ต้องออร์แกนิคประเด็นคือตอนนี้คนเราไปปลูกยางไปปลูกปลาหมดดินออร์แกนิคเราไม่มี
กว่าที่จะปลูกกัญชากันได้ก็บอกว่า

เพราะว่ากัญชาที่จะไปทำยาเนี่ย

ไม่ใช่คุณไปใส่โอ้โหปุ๋ยเคมีสุดฤทธิก็ตายอยู่ดีแหละ

อีกหน่อยก็คงจะเต็มเต็มเต็มไร่ ว่า
ปลูกหรือกัญชา อืมรอหาคนทำก่อนมีคนเดียวไม่ไหวหรอกแก่แล้ว
เดี๋ยวพักก่อนนะช่วงหน้าครับเจ๊เล้งขอโทษแล้วนะฮะ
สำหรับแอร์แล้วก็สจวด ค่ะ
ดีนี่ออร์แกนิคเบบี้โลชั่นและเบบี้ออย
หอมนุ่มชุ่มชื้นซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะ
เรื่องกัญชา โอ้ใช่ฉันชอบ ชอบฉันชอบแบบว่า มันเนาะแบบ ก็มีใส่เสื้อยังเขียวเลย
เศรษฐีกัญชาแน่ มันไม่ใช่หรอกในอนาคตมันคือยาเว้ยพี่
อืมแต่ตอนนี้ไอ้น้ำมันเนี่ยอย่าไปหยดซีซัวนะ
คุณหมอพี่เล่าให้ฟังนะบอกคนมาแอดมิตรเนี่ยเขาเป็น
ไปหยดน้ำมันดำไง บางคนแพ้ไม่รู้อะหัวใจเต้น
บอกว่ายังไงรู้ไหม ไม่แต่บางคนเขาอาจจะแพ้ เขาไม่รู้มาก่อนอย่างเงี้ย
เขามีหมอที่การตรวจก่อนไม่ใช่อยู่ดีแบบนอนไม่หลับปุ๊บหยอด

แม้กระทั่งทุกวันนี้ปัญหาของการใช้กัญชาคือ
ไปใช้น้ำยาดำที่ต้มจากหม้อหุงข้าว นั่นแหละ
เขาบอกบางคนไม่รู้ตัวมาก่อนหรอกว่าตัวเองแพ้
แล้วก็ให้หยดว่าดีก็ดีปรากฏว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะไปก็มีนะคะ
อย่าไปลองเลยเราไม่รู้ว่าเราแพ้หรือเปล่า

ไม่ใช่บังคับให้นางซื้อด้วยแล้วเอาหยอดสิหยอด

ไปช่วยอุดหนุนหนังนางหน่อยนางบอกว่าถ้าสมมุติหนังเรื่องนี้นางเอ่อ
ไม่ ไม่รอดโอ้แม่อย่างเรื่องนี้นางเสียหมดไปเท่าไหร่แม่

ก็หมดอะติดติดโควิดแบบพี่ไม่ได้ทาย
จังหวะนี้ไม่ได้ถ่ายอีกอย่างเงี้ยค่ะเยอะแต่

จะได้มีคนมาดูเยอะขึ้น

ยิ้มหวานเลย

นางก็ขนโปรโมทสู้ตายนะ

ขึ้นอย่างนี้หรอ แต่เขามีแฟนของเขาอยู่หนังเขากี่ภาคกี่ภาคเนี่ยเขาจะมีแฟนอยู่กลุ่มหนึ่งตาม ใช่ใช่นะเอาไปดูเรื่องนี้หน่อย
หลวงตาบุญชื่นนะฮะก็ธุดงค์เท้าเปล่าจากภูเก็ตถึงเพชรบุรีแล้วนะครับ
ผู้คนก็แห่รอถวายน้ำดื่มกันนะฮะ นี่ครับคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวเขารายงานนะครับ อืม
หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับท่านก็เป็นพระธุดงค์สายป่าครับ
วัยก็เจ็ดสิบสองนะฮะท่านเองเนี่ยธุดงค์เท้าเปล่านะครับ
จากจังหวัดภูเก็ตเพื่อไปยังจังหวัดนครพนมบ้านเกิดนะครับ
รวมระยะทางเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร โดยหลวงตาบุญชื่นครับ
เดินทุดงเป็นเวลาโทษนะครับเป็นวันในวันที่ยี่สิบแปด
เป็นวันที่ยี่สิบแปดแล้วขอโทษอ่าคือเดินมายี่สิบแปดวันแล้ว
เอาง่ายเนี่ยนะฮะเดินมายี่สิบแปดวันแล้วนะครับ
เริ่มออกจากวัดไกลกังวลประจวบคิริขันนะฮะตั้งแต่เช้าตรู่
แล้วก็เดินทุดงเข้าเขตอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีซึ่งตลอดเส้นทางพบว่า
ก็มี ผู้ชนเนี่ยนะฮะจำนวนมากที่ทราบข่าว
นำเอาน้ำดื่มแล้วก็นมเนี่ยมารอถวายหลวงตาตลอดเส้นทาง
ท่ามกลางการอำนวยความสะดวกนะครับของเจ้าหน้าที่

หลวงตาบุญชื่นครับจะพักจำวัดที่
อำเภอท่ายางที่เพชรบุรี เนี่ยครับ เยอะมาก เยอะ
ไปนครพนมอะจากใต้ไปอีสาน
โอ้โหแสดงท่านต้องเดินผ่านกรุงเทพป่ะ

ก็คือแบบว่าท่านก็เดินของท่านไปเรื่อยไปทุดงอย่างนี้
ก็จะมีแค่บางบ้านแบบเหมือนศรัทธาก็เดินเอาน้ำมาให้อะไรอย่างนี้
หลังจากนั้นก็คืออยู่ดีก็คนมาจากไหนไม่รู้อย่างนี้เยอะเต็ม

แต่แข็งแรงนะเจ็ดสิบกว่าแล้วยังเดินได้
กว่า เมื่อวานนี้ข่าวกรณีเจ๊เล้งบอกมีลูกมีหลานจะไม่ให้ไปเป็นแอร์ไม่ให้ไปเป็นสจ๊วตมาเป็นขี้ข้าบนเครื่องบิน นะฮะ อืมค่ะ อืม
ล่าสุดเจ๊เล้งซึ่งต้องยอมรับเจ๊เล้งดอนเมืองไม่มีใครไม่รู้จักหรอกนะก็ออกมาขอโทษแล้วล่ะ
สิ่งที่เจ๊เล้งพูดไปคือพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเหมือนขี้ข้าบนฟ้าและห้ามลูกหลานทำอาชีพนี้ปรากฏไดอะล็อกเนี้ยแหละ
มันทำให้คนในโลกออนไลน์มีการวิภาควิจารณ์กันอย่างหนักเลย
ล่าสุดครับเพจร้านเจ๊เล้งเนี่ยเขาโพสต์ข้อความระบุว่าจากกรณีที่ดิฉันเจเล้งได้อัดคลิปทำอาหารในวันที่สิบสามกันยายน
ตามเนื้อความดังคลิปนั้นส่งผลกระทบต่อศักดิ์ศรีและคุณค่าของอาชีพนั้น
อาชีพใดดิฉันไม่มีคำใดมาแก้ตัวหรือคำอธิบายใดนอกจากคำว่าขอประทานโทษจากใจจริง
ต่อไปนี้จะมีสติในการสื่อสารให้มากยิ่งขึ้นพร้อมปรับทัศนคติและมุมมองในการอยู่ในโลกสังคมออนไลน์สมัยใหม่
ขอให้ทุกคนที่เจ๊เล้งได้กล่าวพาดพิงรวมไปถึงชาวเน็ตที่คอมเมนต์ให้อภัยและให้โอกาสเจ๊เล้งได้พิสูจน์ตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งด้วย

คือ เจเร็งนะเร็งเร็งนี่แปลว่ามังกรเนี่ย

ชื่อเขาแข็งนะ สหวิชา

ด่ากันเยอะเลยเขาโกรธมากลูก

มีการมาโพสต์ว่าเฮ้ยเนี่ยมีการ

แบบว่านี่สภาพแรงงาน

ก็มีการออกมาพูดเลย ออกมาอธิบายว่าก
จะได้เป็นแอร์ได้ผ่านอะไรบ้างต้องหนึ่ง

กรรมอะไรอยู่บนเครื่องเอ้ยคุณแม่เคยเป็นแอร์มาก่อน
อ๋อคุณเคยเป็นแอร์มาก่อน

เออ J A Z จริงป่ะพี่พี่เป็นจริงเหรอ
ก็ใช่สิแต่เป็นแป๊บเดียวนะ
แล้วจะบอกว่าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย

คนก็จะบอกว่าอุ๊ยอยากไปต่างประเทศ

หนึ่งคือได้ทำงานบนฟ้ามีเกียรติมาก

ได้เที่ยวฟรีได้ออกไปนอกประเทศอะไรอย่างนี้
ซึ่งคนอายุพอเรียนจบก็ฝ่ายฝันอย่างนี้เลย

เป็นพยาบาลเป็นครูเป็นแอร์

มันมันยังไม่ได้มีออนไลน์เข้ามาถูกต้องป่

เด็กจบมหาลัยปุ๊บบอกอยากเป็นแอร์
โห จริงจริงอะสมัยตอนผมเป็นวัยรุ่น

เงินเดือนปตีสมัยก่อนได้ แปดพัน บาท
ต่อเดือนแล้วก็บวกกับอาชีพแอร์เนี่ยนะพอ
เธอ สมัยก่อนเงินเดือนเบ็ดเสร็จประมาณสี่หมื่นห้านะจ๊ะ

เงินเดือนแค่แปดพันก็คือปตีไง
เงินเดือนปริญญาตรีจบแปดพันหก
แล้วที่เหลือก็จะเป็นสวัสดิการทั้งหมด
สวัสดีการการเป็นแอร์ดีมากนะเมื่อก่อนเนี้ย

ใครที่เป็นอยู่แล้วก็เราก็คือไม่ง่ายนะ

เปิดเครื่องปิดคือทุกอย่างเนี่ยต้องแบบ
คือทำไมถึงแอร์ถึงต้องเอาภาษาอังกฤษเป็นหลักนะ
เพราะว่าพอขึ้นไปแล้วเนี่ยเครื่องมือเครื่องไม้ทุกอย่าง
มันต้องเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเออ

เขากัปตันถีบตกจากเครื่องบินก่อน

กาแฟละหนึ่งกาแฟละสองกาแฟละสามกาแฟละสี่

กาแฟละหนึ่งกาแฟละสองกาแฟละสามกาแฟ

ชาละหนึ่งชาละสองชาละสามชาละสี่เอ๊ะฉันให้ชายังนะคุณ

แค่อยากรู้แต่ไม่ง่ายค่ะ

ทำไมไม่สบตาเพื่อนๆ

เขาจะมีอาหารกินเนอะอุดมสมบูรณ์
เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวขึ้นไปเที่ยว

เดี๋ยวจะลืมอันนี้ซะก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยอ่านข่าวลิงนะ

ส่งยิ้มหน้ากระรอกให้เราหน่อยได้ไหม

เราไม่มีกำลังใจจะมีชีวิตต่อไป

เป็นยังไงอะ ยิ้มหน้ากระลอกทำยังไง

ส่งยิ้มหน้ากระรอกให้เราหน่อย

ยิ้มทั้งวันบ้าเปล่า ก็ยิ้มไปแล้ว ยิ้มให้น้องเขาหน่อยเร็ว
นิดนึงอะอีกทีหนึ่ง อะอีกทีเดียว อะหน้าขอให้น้องสู้ ทีเดียว
หนึ่งสองฮึบเอ้า หน้ากระลอกยิ้มยังไงวะ

หน้ากระลอกไปยิ้มแล้วจะซูมทำไมกัน

เขายิ้มน่ารักนะ ทำบุญ

ขอให้น้องสู้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว น้องเขาอาจจะงงว่า

อ๋อมันตึงบอก เพิ่งเติมเหรอเพิ่งเติม ได้เต็มที่เท่านี้ เอาไปลิง อะลิงลิงลิง ไม่มีใครให้ใครยิ้มแล้วนะ เอาไปเรื่องลิงหน่อยเรื่องลิงมา อืมไป ลิงลิงเรื่องลิงไป ทำไมหรอ อะอะง่ายง่ายๆเลยค่ะยโสธรนะคะน้องอด
ตอนนี้อดด้วยแล้วที่สำคัญคือมันหนาวอีกนะคะ
วอนนักท่องเที่ยวนะคะว่าถ้าเกิดไม่ได้ไปหรือถ้าไ
เนี่ยติดดูแลเขาหน่อยแต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้กำลังจะ

ที่กลับบ้านไปเยี่ยมถิ่นฐานเนี่ยเขาบอกว่าติดไม้ติดมือขึ้นไปดูน้องลิงหน่อย
น้องอดนะคะแต่ว่าคุณคำมีจันเหลืองอายุหกสิบสองปีเนี่ยเขาทำอย่างนี้ค่ะทุกเช้า
เขาก็จะตื่นมาแล้วก็ไปกวาดใบไม้ใบย่าใบไผ่อะไรก็แล้วแต่ที่ตกทั้งหมดเนี่ย
แล้วก็มาก่อไฟให้ลิงไปตอนเช้าเพราะตอนเช้าหัวเช้าเขาเรียกหัวเช้ามันจะหนาวมาก
เขาก็พอก่อให้เขาก็รู้นะคะเขาก็มากองกันอย่างในภาพที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยนะ
มาสุมไฟให้น้องลิงนะคะแล้วสายก็แยกย้ายกันไปหาของกินกันอย่างนี้นะ
น่าสงสารมากเนาะทั้งหนาวและอดนะคะใครที่กลับบ้านหรือใครที่มีโอกาสไปเที่ยวก็
แวะเวียนเอาอาหารไปให้เขานิดนึงเพราะเขาชินกับการที่ได้รับอาหารแล้วแหละ
ถ้าเกิดเราขึ้นเขาใหญ่บางทีเนี่ยเขาจะเขียนเลยห้ามให้อาหารลิง
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเด็กพวกนี้เขาจะไม่รู้จักการไปหาอาหารเองในธรรมชาติ
แต่ถ้าเป็นแบบนี้คือทำไม่เป็นแล้วรออาหารแล้ว อืมอะไร อืม
ชอฮี ชอฮีเขาส่งรูปมาบอกเป็นรูปผมอะ แล้วผมเคยไปเล่นละครสมัยก่อนอะแล้วไป
ทำไม่ได้ เออส่งรูปผมมาเต็มเลย นี่ก็มี ไอ้นี่ก็มี ไหนดูดิ ไหนดูดิ หนุ่ม
อันอันอันนี้ผมเล่นเป็นไอ้เจิด เนี่ย ไอ้เจิด นี่ไอ้เจิด อุ้ย หน้าเด็กอยู่เลยอะ
ดำไปพูดว่าพี่ขโมยชอบขโมยผ้าห่มบนเครื่องบิน

ใช่พี่ขอเลย

เขาเคยมีการเขาเรียกว่าพนันกันว่า
ใครจะหยิบของบนเครื่องมาชิ้นใหญ่สุด

ก็ใครเคยโดนไปเอาไอ้ชุด

เคยเอามาหยิบโดนโดนชุดใหญ่อยู่อะ

ขโมยน้ำหอมแล้วน้ำหอมในห้องน้ำ

แล้วเขาชอบเก็บอย่างนี้แล้วเขาที่แบบใส่ในในถาดทิชชู่ให้มันฉ่ำ

ฉ่ำอืมเพราะมันเวลาน้ำหอมบนเครื่องมันจะไม่เหมือน
คือบางคนเวลาไปเที่ยวไม่ว่าจะโรงแรมต่างประเทศ

แล้วก็จะเก็บสะสมไว้ในตู้อย่างนี้ไง
พี่พี่ถามนิดนึงได้ไหมอันนี้น้องที่อันนี้คือแบบรู้ว่าคนดูข่าวใส่ไข่ทั่วประเทศนะ
แต่ว่ามีอันหนึ่งที่พี่อยากจะถามหน่อยคือพี่อยากรู้ว่า
ใน Twitter ทำไมเราถึงต้องตั้งชื่อกันแบบนี้ด้วยอะ

แม่ผม

มีชอบพี่หนุ่มกัญชัยนะคะด้วยนะ

พรหน่อยเร็ว เขารออยู่กำลังใจคุณแม่
ทำไม่เป็นแล้วจะส่งมาให้ฉันยิ้มทำไมวะ
หนักเขาชอบคุณไง

นี่นี่นี่ฮะน้องเขาชื่อฮาคูน่ามาทาท่า
แต่ชื่อในนี้เขาแปลกเยอะนะ

ลาลาลาลา

ไม่เอาแล้วพอแล้วเหมือนม้า
มาอุ้ยเปิดมาแล้วทัวร์ลงปั๊บเลย
ทำผมมานานมึงใครจะเปลี่ยนทรงผมเชิญ
กูไม่เปลี่ยนคนหนึ่งแล้วกูลองแล้วเอ๊ะ

คุณสองคนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าเกลียดกันจริงนะ

เขาเกลียดหนุ่มมดดำอะเขาเกลียดหนุ่ม

ก็เป็นข่าวไปสมดสำหรับนางเอกหน้าสวยคุณแอปทักษะออนเนี่ยเนาะ

ออร่านางพญามาเต็มเลยนี่เป็นงานของคุณหนึ่งสุริยนต์เนี่ย
เขาจัดขึ้นมาเพื่อต้อนรับลมหนาวแล้วก็เทศกาลแห่งความสุขในเดือนส่งท้ายปีนะครับ
บอกเลยว่างานนี้ยังได้เราเซเลปนะนางแบบคนดัง โคตรเพชรเลยนะใหญ่มากเลยนะ
มาประโคมเครื่องเพชรใส่กันร้อยยี่สิบล้านบาท นี่ โอ้โห
คุณแอปก็ถูกโฟกัสในเรื่องความสวยแต่ที่จะดูให้คะแนนความตื้อและความพยายามไปเต็มๆเนี่ย
ก็ต้องยกให้นี่ คุณตีธนพลเนาะ แฟนตัวยงของแม่แอฟเนี่ย ทำไม
แต่พอล่าสุดในอินสตาแกรมของแอปเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองไปร่วมงานเนี่ย
ใส่ชุดเจ้าสาวสีขาวหนุ่ม ตีก็รีบเข้ามา คอมเมนต์พร้อมอีโมจินะ อืม สวย
รูปลิงปิดตาว่ะ แสดงถึงความเขินนั่นเองนะ ไหน นี่นี่นี่นี่นี่เห็นไหมรูปนี้เห็นไหมล่ะ
น่ารักมาก เหมาะเหมาะกับมงกุฎนะ อืม อืม เห็นไหมล่ะ ดูน้องตีสิ มีไหมนี่ไงไหนลิงอะ เห็นละ ไหนนะดูหน้าน้องตี อืม มดดำไม่อยากไปงานเพชร เห็นหน้าน้องตีอะ นี่ไง

คุณต้องใส่เป็นเพชรนี่วันนี้
บนหัวอย่างนี้ คาดบนหัวเป็นเพชรอย่างนี้ ไม่ต้อง
ไปทำไมไปไปวุ่นวายกับเขา
เราอยู่ของเรา เราเนี่ยนะก็ไม่หยุดแหย่เขาไง
จักรจันจักรจันทร์แต่งงานในชุดทองสีอารามเลยนะคะ
มีรูปมาเลยนะมีเขาบอกว่าเข้าไปวิวาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ทั้งคู่เนี่ยก็จดทะเบียนกันไปเมื่อเดือนพฤษภา
แต่ช่วงนั้นเนี่ยยังจัดงานไม่ได้คุณผู้ชม
เพราะว่ามันเป็นช่วงเขาเรียกว่าโควิดมันกำลังระบาดเนาะ
ก็เลยมาจัดณวันนี้นะคะซึ่งมดดำไม่ได้ไปนะ
หนุ่มก็ไม่ไป ที่ทำงาน
ฉันก็ทำงาน แต่เขาเอาการเชิญถึงใช่ไหม
ที่ไม่ต้องปั่นต่อลูกอ่าน อ่าน ไม่ได้อยากรู้เพราะว่า
ที่ออฟฟิศเขาก็ส่งมาคุณแม่ ใช่นางมาหาฉันเลย
อาจารย์เดี๋ยวแกมาหาฉันเดี๋ยวฉันเลี้ยงแกต่างหาก
แกรับแขกก็ไม่ได้เจอฉันอยู่แล้วล่ะ
ควงแขนสามีนะคะคุณเควัฒนานี่ไง
ชุดสวยเนอะชุดทองไทยสีอร่ามเนี่ย
คุณแม่ตื่นไม่ทันอย่างนี้เหรอแม่ อืม แองจี้มันจะเน้นทำไมก่อน ถ้าโอ้นี่คนหนิงคนหนิงก็ไปนะคนหนิงก็ไปนี่ หนิงไปแต่เช้า

ก็มีสามีแล้วขอให้มีหลานเร็วฉันบอกเลยว่าแม่หนูจะรีบมีลูก
เลยล่ะ จัน ถึงพี่จะไม่พี่ฝากบอกทางนี้นะถึงพี่อะนะ
จะไม่ได้ไปงานแต่งงานจันในวันนี้นะ แต่พี่จะเป็นพยานให้จันในชั้นศาลนะครับ
ว้าย
มันจะขึ้นศาลอีกแล้วเหรอ ยังไม่แล้ว แล้วพี่ต้องไปเป็นพยานน่ะดูดิ
จริงเหรออาจารย์จะขึ้นศาลอีกแล้วเหรอ ก็เขาต้องขึ้นศาลอยู่แล้ว แล้วแล้ว คือ เออยังไม่ แล้วเสร็จ ไง
คือทางตำรวจก็เอาเอกสารมาให้พี่เซ็นแล้วในการเป็นพยานอะ
เอามาให้ที่ช่องสามเลยนะ ต้องเซ็นเป็นพยานอะ อืม เซ็นแล้วก็ต้องไป อืม อืม
คือต้องขึ้นไปให้การบนชั้นศาลด้วยเนี่ย อะโอเคอืม อะคุณหนุ่มคุณหนุ่มน้ำฝนกุลณัฐ
เขาเขาพักแล้วเดี๋ยวจะพักนั่นแล้วพักก่อนเดี๋ยวกลับมานะครับ อ่า เดี๋ยวกลับมา เอา อวยพรอวยพร อวยพรนะเอาอวยพร อวยพร น้องนะขอให้ น้องมีความ สุขนะอวยพร
ไม่ต้องเดี๋ยวโทรศัพท์ไปอวยพรจันทร์ มี ไม่อวยพรผ่านทางนี้ก็ได้เขาดูอยู่
มันไม่ได้ดูตอนนี้ไม่ได้ดูหรอก เดี๋ยวเขาไปเปิดดู
จันมีความสุขเดี๋ยวค่อยมาหาฉันที่รายการ เอาอีกแล้ว
เย็นอย่างนี้คิดถึงอะไรแองจี้ เป็นอะไรเป็นโฆษณาเหรอ?
ใช่สิยังค่ะ หนุ่มอะไรล่ะ

ชมพู่จัดลุคสุดเฟียสไง

อ้าวฉันเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว ข่าวแม่

ฉันมัวแต่จะไทยอินสินค้า
แล้วก็ฟังหนุ่มนินทาคนอื่นเพลิน
เอาอีกแล้วนินทาอีกแล้ว

ตอนนี้ก็เข้าเดือนที่เท่าไหร่คุณผู้ชมทายซิ
แล้วนะคะถ่ายซิ
ก็ท้องเริ่มโตนะคะแต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะ

นี่ชุดของใครทายดิ

ท้องโตนี่ไร้อุปสรรคจริงๆเขาเขียนมาอย่างนี้ โอ้เห็นนะ ก็สองสอง
สองแฝดแรกนางก็ไปเดินพรมแดงไม่ใช่เหรอแองจี้ ใช่ใช่
สายฟ้าพายุนางก็ไปเดินอยู่พรมแดงอะน่ะ
คืนนี้ร่วมส่งกำลังใจนะฮะแอนชิลีสก๊อตเคมิสรอบ prelim นะฮะ
เป็นกำลังใจให้น้องให้น้องด้วย แฟนแฟนของน้องเขาเลยเนี่ยบิ๊กแฟน
โอเคพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์นะพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ สวัสดีครับ
แล้วเดี๋ยวไปเจอกับคุณอุ๋ยนะ ครับ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ